เพราะว่าชายวัยห้าสิบเอ็ดปีใช้มีดจ้วงแทงเพื่อนร่วมวงเล่าจนเสียชีวิตที่ย่านคลองเตยนะครับ
ข่าวมันออกมาแบบนี้บอกว่าเป็นการลองของอยากจะลองพระหน่อย
ว่าพระจะมีอนุภาพในการทำให้เราหนังเหนียวอะไรหรือเปล่า
ล่าสุดตำรวจรวบตัวได้แล้วที่บ้านภรรยาในจังหวัดชมบุรี

นี่คุณผู้ชมฮะภาพเหตุการณ์คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราเห็นผู้ก่อเหตุเราเห็นผู้เสียชีวิตนะฮะ
เหมือนพูดกันเหมือนจะลองของของดีอะไรสักอย่าง
แล้วบอกของดีมันอยู่ที่ใจอยากลองอยากลองไหม
แทงสิปรากฏว่าที่คิดว่าแทงไม่เข้า

คุณแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีคนเสียชีวิตนะครับ

จังหวะนี้คุณผู้ชมจังหวะนี้เนี่ย แทงเข้าจริงนะครับ

คือนายเสืออายุห้าสิบเอ็ดปีนายวิทูลนะครับ
ส่วนนายอัธพลณนครหรือนายหนุ่มอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นคนที่ถูกแทงเสียชีวิตนะครับ
ท้ายที่สุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายวิทูลมือแทงได้แล้ว
ขณะกำลังนอนหลับภายในบ้านภรรยาในพื้นที่ตำบลหนองตำลึง
อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
รุดไปจับตัวเมื่อเช้ารีบนำตัวไปสอบสวนนะครับ
นายวิทูลเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
ตำรวจมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ
เมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นนะฮะใกล้กับแยกณบรนองเขตคลองเตยครับ
จับภาพขณะที่นายวิทูลกับผู้ตายตั้งวงดื่มสุราด้วยกัน
แต่อยู่นายวิทูลก็ใช้มีดพกจ้วงแทงนายอัธพลแบบไม่ยั้ง

ส่วนนายอัธพลวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพผ่านมารีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มของคืนวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ
หลังจับกลุ่มได้และมีการตรวจสอบประวัติของนายวิทูล
พบว่ามีคดีแทงคนตายเมื่อปีหกสองจำคุกมาสามปี
จะพ้นโทษมาเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เอง
แล้วก็มาก่อเหตุครั้งล่าสุด ห้า พฤศจิกายนนี้แหละครับ

สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายวิทูลเนี่ย

ผู้ตายบอกว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดูก
หลวงปู่ทิมวัดละหารไล่แล้วก็พระพุทธชินราช
จากนั้นนายวิทูลพูดทำนองว่าอยากลองของไหม

แล้วก็นายวิทูลกับผู้ตายจริงไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันเลยนะ
แล้วก็หลังพ้นโทษมานายวิทูลทำงานกับผู้ตายได้หนึ่งเดือน
และผู้ตายคอยให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ
ล่าสุดตำรวจคุมตัวนายวิทูลมาที่สอนอท่าเรือท้องที่เกิดเหตุ

ถามว่าสาเหตุเป็นเรื่องของการลองของลองพระลองหนังเหนียวอะไรกันหรือเปล่า
นายวิทูลตอบว่ายังไงฟังเอานะฮะ เขากดดันเรายังไงครับพี่
เขากดดันเรายังไง แล้วเรื่องทำงานเขากดดันเราไหม เพราะว่าของก็ดีหนังเหนียวอะ ไม่ เขายียวนอะไรเราหรอพี่ ไม่เขา ไม่มีอะไร เขาไม่ให้เกียรติอะไรเราหรือเปล่าครับพี่ ที่ทำนี่เพราะเมาหรืออะไรเหรอพี่ ไม่ได้เมาหรอก อยากลอง อยากลองของว่าของก็เหนียวจริงไหม มีใครมีใครทำไหม

กวนกันในเรื่องของของดีของขลังเท่านั้นเอง
นี่ผู้ต้องหารับสาภาพมาแบบนี้นะครับ
แล้วบ้านที่ให้หลบเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูนะว่า

ผู้ต้องหาด้วยหรือเปล่าอาจจะโดนดำเนินคดีเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่านะคะ